ว่าราศีไหนที่จะดวงดีก่อนปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ศีผู้โชคดีนั้นจะมีราศีของท่านผู้ชมด้วยหรือเปล่านะคะ สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงชะตาดีในช่วงสองเดือนที่เหลือของปีนี้
นะคะนั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่พ้นจากวิกฤต
ช่วงที่ผ่านมาค่ะชาวราศีกุมเนี่ยคือต้องเครียดต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคมากมายนะคะ
ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามทำงานอย่างเต็มที่พยายามแบบสุดความสามารถแต่ว่าผลลัพธ์
ผลดีก็ยังไม่เกิดขึ้นสักทีนะคะแต่ขอให้ชาวราศีกุมตั้งใจทำงานต่อไป
ทำดีแล้วก็ขอให้ทำดีต่อไปอย่าได้ท้อถอยนะคะเพราะในช่วงสองเดือนที่เหลือของปีนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นช่วงดวงขึ้นเป็นช่วงโอกาสทองของชาวราศีกุมนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของเงินทองค่ะจะมีโอกาสดีในเรื่องของการทำเงินในเรื่องของการทำรายได้เข้ามาในชีวิตของชาวราศีกุมนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าชาวราศีกุมค่ะบริหารจัดการเงินให้ดีนะคะ
หรือว่ามีการนำเงินที่ได้ไปต่อยอดของกำไรนะคะไม่แน่ว่าในปีหน้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
คุณอาจจะได้เป็นเศรษฐีคนต่อไปก็ได้นะคะ
สำหรับราศีต่อมานะคะที่ดวงชะตาดีไม่แพ้ชาวราศีกุมเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีเมษนั่นเองค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะเขามีโซโลแกนในการใช้ชีวิตว่า
ขยันสู้อดทนทำงานเก่งค่ะ
ซึ่งในช่วงสองเดือนที่เหลือของปีนี้เป็นช่วงที่งานเยอะจัดหนักเลยค่ะ
พอเวลางานเยอะแล้วเงินก็ย่อมมากตามไปด้วยนะคะ
ถ้าคุณยิ่งใส่ความขยันยิ่งเติมไฟในการทำงานมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ
เงินทองฐานะของคุณก็จะดีมากเท่านั้นค่ะ
หากท่านผู้ชมไม่ใช่ชาวราศีกุมหรือว่าชาวราศีเมษ

แต่ทำแล้วได้ผลจริงมาฝากกันนะคะ
ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะให้มีเงินทองมีโชคลาภ
ไหลมาเทมาเข้าบ้านเข้าร้านค้าของคุณนะคะอย่างแรกที่สำคัญเลยค่ะ
ก็คือในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะคุณควรจะมีการทำความสะอาด
โดยเฉพาะบริเวณหน้าบ้านหรือว่าหน้าร้านของคุณนะคะแล้วอีกจุดหนึ่งค่ะ
ที่คุณห้ามมองข้ามไปเด็ดขาด
นั่นก็คือตรงป้ายชื่อร้านหรือว่าป้ายเลขที่บ้านของคุณนะคะ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณคอยดูแลทำความสะอาด
บริเวณป้ายหน้าร้านหรือว่าป้ายเลขที่บ้านของคุณนะคะ
ก็จะส่งผลทำให้เงินทองไหลมาเทมามีโชคลาภเข้ามาในร้านหรือว่าในบ้านของคุณเรื่อยๆค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ หมอไก่นะ ครับ เฮ้ยเดี๋ยวไปไหน โอ้ยจะรีบรวยไปไหน ใจเย็นๆราศีกุมใช่ไหม อ๋อ ราศีกุม ขอบคุณหมอไก่ค่ะกลับ บ้านดีกว่านะคะ กวาดบ้าน หมอไก่บอกว่าให้ทำความสะอาดบ้านใช่ ราศีอื่นๆก็ทำได้เหมือนกัน